คุณผู้ชมค่ะข้ามมาฝากนางงามกันบ้าง
ใครที่เป็นสายนางงามนี่นะคะรู้จักแก๊งนี้
แก๊งพลังใบไฮดี้พลังใบ

ไฮดี้อแมนดาเจนเซ่น

ประกวดนี้นะคะบอกเลยว่าไปขอพรกับหลวงพ่อแช่ม
ฉลองที่ไหนจังหวัดภูเก็ตค่ะ

ขอพรทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะ

ไฮดี้บอกเลยว่างานหนูก็เยอะช่วงนี้ผู้ใหญ่เอ็นดูคุณพี่
ความเชื่อเรื่องมูเตลูเนี่ยไฮดี้บอกเลยว่า
เวลาขอพรนะทำงานอะไรก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น

หนูก็ตั้งใจทำงานสุดไปเลยพี่

ไปฟังเสียงไฮดี้พลังใบกันหน่อยค่ะ

ทำแล้วสบายใจก็แบบทำไปเถอะอะไรอย่างนี้

เราทำเต็มที่ด้วยค่ะทุกอย่างมันก็ควบคู่กันไป
ทั้งการกระทำของเราด้วยแล้วก็ความเชื่อ
ความศรัทธาทางด้านนี้ดี้รู้สึกว่ามันไปควบคู่กัน

ปีนี้เป็นปีของมิสแกรนด์เขาจริงเลยนะคะ

จากเรื่องมูเตลูแล้วก็ถามถึงทริปเวียดนามล่าสุดหน่อย
ที่น้องไฮดี้เนี่ยเดินทางไปพร้อมกับบรรดาแก๊งสาวคณะมิส

ตกแต่งเพิ่มความอลังการของชุดเป็นมังกรสีแดงไปเลยพี่จ๋า
ไฮดี้บอกว่าพี่รู้ไหมว่าชุดที่หนูใส่เท่าไหร่

ไม่เท่าไหร่เองขวัญเหมือนกับตาเห็น

พยายามถ่ายทอดความงดงามของชุดอย่างเต็มที่คุณผู้ชม
ส่วนคลิปที่เห็นเป็นกระแสในโซเชียล
ลีลาการเต้นของเธอและอิงฟ้า

ไปฟังเสียงกันเลยจ้าอุ้ยชาวแก๊งนี้มันเลิศเออ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนวันนั้นมันเหมือนเป็นวันที่เราแบบสามารถปล่อยใจสนุก
สนุกจอยได้แล้วเหมือนเป็นการรีแล็กซ์อย่างหนึ่งของของเรากันด้วยอะไรอย่างนี้

ก็หวังว่าแบบพี่ฟ้าจะได้มาจอยกันกับเราแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะ
แต่ก็อยากให้พี่ฟ้าพักผ่อนด้วยเหมือนกัน เป็นห่วงเป็นห่วง แก๊งนี้เขาปังนะ รับทรัพย์รับเละกันจริงๆเลยนะคะก็รอติดตามผลงานของน้องๆแก๊งมิสแกรนด์กันต่อไปนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ